นี้จำได้ไหมครับที่จ่อยิงช่างนะฮะ
เจ้าของอู่ซ่อมรถเนี่ยฮะที่จ่อยิงเขาด้านหลังนะครับ
ที่พนมทวนกาญจนบุรี ญาติพาคนก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้วนะครับ
เจ้าตัวสารภาพบอกโกรธแค้น เอารถมาซ่อมปั๊มหัวฉีด
จ่ายไปสองหมื่นทำไมไม่หายเนี่ยฮะกลับมาเรียกช่างออกมา
แล้วก็ยิงเขาตายแบบนี้เลยคดีนี้คนร้ายขับรถกระบะสีดำ
จอดที่หน้าอู่ซ่อมรถนี่แหละครับพอโทรเรียกนายเกษมสงวนศักดิ
หรือว่าช่างโออายุสี่สิบเอ็ดปีออกมาดูรถหน่อยแล้วก็ควักปืนยิงหลายนัดเลย
ช่างโอเสียชีวิตเหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ตกดึกห้าทุ่มครึ่งของวันเดียวกันญาตินำตัวนายศักดาทองงามขำ
หรือว่าเป้าโกซ้ายอายุสามสิบสี่ปีคนนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ นะฮะ
เขาเป็นผู้ก่อเหตุมามอบตัวกับพันธบทเอกกฤตชัยทองอยู่
สั้นสีดำหนึ่งกระบอกซองบรรจุกระสุนหนึ่งซองกระสุนปืนห้านัด
และรถกระบะนิสสันสีดำคันที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็ใช้หลบหนี
อย่างที่ผมนำเรียนไปเขาบอกว่าเขาโกรธช่างโอซ่อมรถไม่ดี
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไต่ตรองมาก่อนล่วงหน้านะว่าจะมายิงช่างโอ
คุณผู้ชมเชื่อเขาไหมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วลองใช้วิจารณญาณกันดู
ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนครับในเป้าเนี่ยนะฮะ
นำรถกระบะมาซ่อมปั๊มหัวฉีดที่อู่ของช่างโอ
ตกลงราคากันที่ สองหมื่น บาทเนี่ยนะฮะตอนเอารถมาติดต่อซ่อม
แต่เมื่อรับรถกลับไปเอ้าทำไมมันไม่หาย
อาการผิดปกติมันยังมีอยู่ วันเกิดเหตุนะครับคุณผู้ชมครับ
ขับรถไปรับเพื่อนที่บ้านนะฮะเอาลองดูนะไม่ได้ไต่ตองไว้ก่อนนะ
คนก่อเหตุขับไปรับเพื่อนที่บ้านอ้างว่าจะเอารถไปซ่อมที่อู่ช่างโอ
พอไปถึงก็โทรเรียกช่างโอให้ออกมาดูรถ
เมื่อช่างโอนะเดินออกมานะครับเพื่อนของในเป้าก็ลงมาจากเบาะข้างคนขับ
แต่ระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยก้มดูเปิดฝากระโปรงก้มดูกันอยู่เนี่ยนะฮะ
เป้าก็ลงมาต่อว่าช่างโอทำไมมันไม่หายอะเสียทั้งสองหมื่นแล้วนะมีปากเสียงกัน
เป้าเดินไปอ้อมหลังแบบนี้ชักปืนขึ้นมายิงครับสามนัดช่างโอล้มลงครับ
แล้วก็ยังยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดช่างโอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุแล้วเขาก็หนีไป
ส่วนนายเอกลักษณ์วงเอกหรือว่าต้อมอายุสามสิบห้าปีโอ้โหคนนี้จะเคราะห์ไม่ดีไปด้วยหรือเปล่า
คือนั่งรถมาเป็นเพื่อนอะนะเข้ามอบตัวเลยยืนยันบอกว่าไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นนะคุณตำรวจ
แค่ไปเป็นเพื่อนเท่านั้นซึ่งระหว่างทางไปอู่ นะครับในเป้าก็บ่นแค่บอกว่าช่างโอทำรถไม่ดี
ไม่มีทีท่าว่าจะพกปืนไปยิงเขา ขณะที่นางกาญจนาสงวนศักดิ์อายุ สี่สิบสอง ปีครับ
เป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตเป็นเมียช่างโอว่างั้นเถอะนะ
บอกว่าสามีเนี่ยเปิดอู่ซ่อมรถมานานหลายสิบปีที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับลูกค้า
ทุกครั้งก่อนจะซ่อมมันก็ตามธรรมเนียมแหละประเมินราคากันก่อน
อันนี้ก็ตกลงราคากันเรียบร้อย ถ้ารถคันไหนซ่อมไปแล้วมันยังมีปัญหาก็มาปรับแต่งมาแก้ไขกันได้
เธอบอกว่าไม่น่าต้องมายิงกันตายแบบนี้ หลังจากนี้เธอบอกว่าจะเข้มแข็งจะเลี้ยงดูลูกสาวสามคนให้ได้ครับ

ช่วงเช้า ค่ะโอ้ก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ต้องเอามาจอดที่

เกินไป คือทุกอย่าง เราอยู่ได้เรา เราต้องเก่งเราต้องเข้มเราต้อง ยังไงต่อ ต้องเข้มแข็งกว่านี้เนาะพี่
เธอเข้มแข็ง จริง ๆฟังแต่น้ำเสียงแล้ว เขาบอกเขา ก็ คือจะเอารถ มาซ่อมเธอ พยายามนะ

พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหากับนายศักดาหรือในเป้าในสี่ข้อหาครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน มีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
พกพาอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะ
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนด้วย
และจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้ครับ
คุณผู้ชมก็พิมพ์มาบอกว่าถ้าเกิดเขาซ่อมแล้วมันไม่หาย
ก็ให้เขารับผิดชอบในการซ่อมให้ใหม่สิ

คือบางทีเนี่ยไอ้ผมฟังดูนะไอ้ปั๊มหัวฉีดซ่อมเนี่ยมัน
อาจจะหายแล้วก็ได้แต่อาการที่บอกว่าสตาร์ทแล้วสตาร์ทยากเฉพาะตอนเช้า
แล้วไปติดเอาตอนบ่ายถ้าติดแล้วติดทั้งวันเนี่ย
แบตเตอรี่อาจจะเริ่มเสื่อมคือมันอาจจะไปพังอย่างอื่นอะ